ทีมข่าวของเราตามความคืบหน้าคดีนี้ให้นะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ในพื้นที่ของตำรวจสพพันธองจังหวัดชนบุรี
ที่มีคนร้ายไปก่อเหตุกระหน่ำยิงใส่ร้านยาดองแห่งนี้ค่ะ
แล้วก็เลือกที่จะก่อเหตุช่วงจังหวะที่ฝนตกหนัก
เหมือนกับว่าไม่อยากจะให้ใครสังเกตเห็นหรือว่าได้ยินเสียง
แล้วก็ยิงทะลุกระจกเข้าไปเลยนะคะจนทำให้เจ้าของร้านยาดองเนี่ยถูกยิงบาดเจ็บสาหัส
และสุดท้ายเสียชีวิตแล้วก็จังหวะที่ก่อเหตุในร้านยาดอง
มีแฟนสาวของเจ้าของร้านอยู่ด้วยมีเด็กเล็กอะค่ะ
หลานอยู่กันอีกสี่คนแล้วก็กระสุนเนี่ยนะโอ้โหเฉียวหู
หลานที่อยู่ในบ้านไปนิดเดียวเองเกือบจะโดนลูกหลงอยู่แล้วนะคะ
ตำรวจก็เลยบอกว่าตอนนี้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดอยู่นะคะได้เบาะแสของคนร้ายแล้ว
ตามคำให้การของคนที่เห็นเหตุการณ์ด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านหนองนกฮูกอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
ตำรวจสพพานทองกู้ภัยสว่างอุทยานพานทองลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
มีรอยกระสุนยิงประตูกระจกบานเลื่อนสามรูมีคราบเลือดติดอยู่ตามกระจกตามโซฟา
ผู้ที่ถูกยิงชื่อว่านายอัธพลญาติเสมออายุสามสิบสี่ปีถูกยิงเข้าที่คอขวาหนึ่งนัดลูกกระสุนฝังใน
ส่วนอีกหนึ่งนัดเข้าไปที่หัวไหล่ขวาแล้วก็ทะลุลงปอด
ตอนแรกอาการสาหัสนะคะกู้ภัยส่งโรงพยาบาลพานทอง
แต่สุดท้ายเสียชีวิต
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
แล้วก็ไปเจอกับตำรวจชุดสอบสวนตำรวจพิสูจน์หลักฐานภูทรภาคสอง
กำลังตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกรอบหนึ่งอยู่อะค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปดูรอยวิถีกระสุนว่ายิงทะลุกระจกไป
อย่างที่บอกว่าคนร้ายใช้โอกาสช่วงฝนตกหนักนะคะ
คนก็จะไม่ค่อยออกมาข้างนอกคนมองไม่เห็นไม่ค่อยได้ยินเสียง

จากการสอบถามแฟนสาวของผู้ตายนางสาวนิ่มเป็นนามสมมุตินะคะ
คุณผู้ชมเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ตัวเธอเนี่ยอยู่กินกับผู้ตายเนี่ยไม่นานเท่าไหร่
ก็เลยไม่รู้อะไรมากว่าตัวผู้ตายเข้าไปมีเรื่องมีราวอะไรกับใครมาก่อน
เพราะผู้ตายไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังเลย
แต่มั่นใจว่าคนร้ายจงใจมายิงนายอัฐพลแน่
เพราะอยู่กันมาสองปีก็ไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ถ้าเป็นการยิงกราดเพื่อจะให้คนในร้านยาดองตายไปแบบหลายคนอะไรแบบนี้เนี่ยนะ

ทีนี้ค่ะมีแบบลูกของเธอเนี่ยเกือบจะโดนลูกหลงนะ
แต่ว่าเธอเองก็โดนแบบเศษกระจกกระเด็นไปเฉียวไปอะไรแบบนี้

เพราะว่ายังหวาดกลัวนะคะคนร้ายยังจับไม่ได้ก็เลยย้ายไปอยู่ที่อื่นกันก่อน
เพราะว่าทุกคนเด็กอยู่สี่คนนี่ก็นั่งอยู่ติดกันอะไรอย่างนี้
แต่อันนี้เหมือนเหมือนเขาจ่อยิงอะ
พี่มีความกังวลไหมว่ากลัวค่ะ
กลัวมากก็เลยยังคิดอยู่ว่าจะยังไม่กลับมาที่นี่
สาวของผู้ตายที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่ามันไม่น่าจะใช่ที่ว่าคนร้ายผ่านมา
แล้วก็กราดยิงใส่ร้านยาดองคนร้ายน่าจะมาถึงมองก่อนเล็งก่อน
นายอัฐพลนั่งอยู่ตรงไหนยังไงแล้วก็ยิงตั้งใจให้โดนนายอัฐพลคนเดียว
แต่มันก็น่ากลัวคนอยู่ในร้านนี้หลายคนนะคะมีเด็กอยู่ด้วย
นายรณชัยแก้วอ่องอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นญาติของแฟนผู้ตาย
เขาบอกว่าโอ้โหคนร้ายไม่น่าจะทำแบบนี้
ลูกปืนเนี่ยนะเฉียดหูหลานที่อยู่ใกล้ไปนิดเดียวเอง
อยากจะให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุดนะคะ
ส่วนเพื่อนบ้านค่ะก็บอกว่าไม่ค่อยสนิทกับครอบครัวผู้ตายสักเท่าไหร่
เพราะว่าเพิ่งมาอยู่ได้แค่สองเดือน
ดึกก็เปิดเป็นร้านขายยาดอง
แล้วช่วงจังหวะที่เกิดเหตุก็ได้ยินเสียงปืนสามนัด
พอวิ่งออกมาดูก็เห็นผู้ตายนอนหายใจโรยรินแล้วนะคะ
ส่วนลูกกับภรรยาก็ตกใจร้องไห้อยู่ตรงจุดเกิดเหตุ
กระสุนนี่เข้าที่คอกับหัวไหล่ของผู้ตายนะฮะใช่
นั่นเท่ากับว่าลูกหลานเนี่ยโชคดีมากที่เป็นเด็ก

ถ้าตัวสูงกว่านี้ก็สงสัยอาจจะโดนลูกหลงไปด้วยนะครับ
คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าก็ได้ยินเสียงปืนสามนัด

เสื้อแขนยาวสีดำสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบวิ่งจากที่เกิดเหตุไปขึ้นจักรยานยนต์
ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนนะก็ขี่หนีออกไปทางถนนสุขประยูนมุ่งหน้าอำเภอพนัสนิคมนะฮะ
เหตุการณ์เป็นลักษณะแบบนี้นะครับซึ่ง พอจอดรถลงมาแล้วเนี่ย
แล้วก็หนีไปเลยนะเด็กนี่โอ้โหเฉียดหูอะนะครับ
พบว่าผู้ตายนั้นมีประวัติเพิ่งพ้นโทษมานะครับ
ในข้อหาครอบครองยาเสพติดและเสพยาเสพติด
ก่อนจะมารู้จักกับ แฟนสาวนะครับที่เป็นเจ้าของร้านยาดองได้สัก เจ็ดแปด เดือนก็มาอยู่กิน
ด้วยกันได้สี่เดือนแล้วนะครับช่วงบ่ายที่ผ่านมา พลตำรวจโทสุวัสดิ
แจ้งยอดสุขผู้ช่วยพบตรซึ่งตอนนี้รักษาการผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคสองมาติดตามความคืบหน้าคดีที่สพพานทอง
นะครับ โดยบอกว่าขณะนี้ได้ไล่ติดตามดูกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนี แม้ว่าบางจุดจะมี
กล้องที่เสียหายแต่ก็ต้องไปดูก่อนนะฮะเผื่อจะเป็นหลักฐาน
ได้ส่วนประเด็นการสังหารคาดว่าน่าจะมาจากความขัดแย้งปม
ธุรกิจมืดส่วนการติดตามตัวคนร้ายคาดว่าน่าจะจับกลุ่มตัว
ได้ในเร็วนี้ ทีนี้ค่ะทางตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนสภ.
ทองเขาบอกว่าตามข้อมูลของคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะว่า
คนก่อเหตุเป็นผู้ชายผอมสูงเสื้อแขนยาวสีดำใส่หมวก
ดำไม่เห็นหมายเลขทะเบียนเนี่ยนะมุ่งหน้าไปอำเภอพนัส
นิคมตำรวจเขาเลยไล่ไงไล่ตามเส้นทางตรงเนี้ยที่คนเห็นเหตุ
การบอกว่าหนีไปตรงนี้ปรากฏว่าไปดูกล้องวงจรปิดแล้ว
เห็นลักษณะของคนร้ายตามที่คนเห็นเหตุการณ์บอกอะค่ะ เจอ ครับ
แล้วนะคะเห็นเลยว่าอ่ามุ่งหน้าไปทางอำเภอพนัฐ
นิคมตำรวจก็เลยบอกว่าไม่นานขอเวลาแป๊บเดียวจับคนร้าย
ได้แน่ภายในสัปดาห์นี้ได้คนร้ายแน่นอนเพราะว่าเห็น
และภาพจากกล้องวงจรปิดจุดหนึ่งที่คนร้ายผ่าน ครับ